ดิฉันว่าคนร้ายหรือว่าโจรรายนี้น่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของร้านบานาน่า

เพราะว่าเขาเลือกนะคะที่จะไปก่อเหตุลักษัพในร้านบานาน่า
คืออยู่ตรงไหนเนี่ยเสิร์ชกูเกิลค่ะ
เสิร์ชกูเกิลว่าแถวนี้มีร้านบานาน่าอยู่ตรงไหน
แล้วเข้าไปก่อเหตุหลายร้านมากทีเดียว
แล้วเวลาก่อเหตุพฤติกรรมคล้ายกันคือจะนุ่งกางเกงชั้นในตัวเดียว
หลายร้านค่ะคุณผู้ชมที่ก่อเหตุนะครับปรากฏว่าวันนี้ค่ะ
ตำรวจรวบตัวได้แล้วนะคะคนร้ายรายนี้
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงต้องทำพฤติกรรม
แล้วต้องเจาะจงเป็นบานาน่าแล้วสวมกางเกงในตัวเดียว

กรกฎาคมที่ผ่านมาคนร้ายเข้าไปขโมยของที่ร้านบานาน่าสาขาจังหวัดนครนายก
ตอนนั้นได้ทรัพย์สินไปกว่า๑๒๘รายการ
เกือบสองล้านนะคะ นะคะ อุ้ย
แล้วหลังเกิดเหตุตำรวจก็ไปดูกล้องวงจรปิด

สอบสวนพบว่าแผนประทุศกรรมของคนร้ายรายนี้
มันไปตรงกับเดือนมกราคมปีที่แล้ว
ซึ่งก็เข้าไปขโมยของที่ร้านบานาน่าตอนนั้นอยู่ที่สงขลาเออ

แล้วก็ไปตรงกับคนร้ายที่ไปขโมยของที่บานาน่าที่สายไหม
แล้วก็อีกเก้าคดีในเก้าพื้นที่นะคะ
ยะลาพัทลุงสงขลาหนองบัวลำพูอุบลราชธานีประจวบคีรีขันธ์

จนเขาเป็นแบบเออตั้งฉายาว่าเป็นโจรกางเกงในตัวเดียว นะคะล่าสุดวันนี้ตำรวจรวบตัวได้แล้วค่ะโจรกางเกงในตัวเดียวราย ค่ะ
ก็คือนายเจ๊อิสมาแอร์ฮามะคามัสนะคะ
จับได้ที่คอนโดมิเนียมย่านลาดพร้าว

ไปตรวจค้นห้องพักที่ซอยรามกำแหง
พบโทรศัพท์มือถืออีกห้าสิบแปดเครื่อง
มีภาพเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจไปควบคุมตัวด้วยนะคะ
ตั้งชื่อร้านยั่วยวนเหรอ ชอบชอบกินกล้วยเหรอ ที่เราโทรศัพท์เยอะๆเนี่ย เราทำอะไร ผม

แล้วก็ผมก็จะแจกของ
ตำรวจก็พยายามจะถามว่ามันทำไมทำไมมันมีอะไรนักหนากับร้านบานาน่า

ไปก่อเหตุแล้วก็หนีมาอยู่ที่คอนโดที่ย่านลาดพร้าวเนี่ย
แล้วก็เปิดห้องพักย่านรามคำแหงเอาไว้เป็นที่ซ่อนมือถือ
แล้วทำไมต้องทำแต่ร้านบานาน่ามีอะไร

เขาบอกว่าชอบกล้วย

ก็เลยตั้งใจขโมยแต่ร้านนี้

แล้วก็บอกเอาทำไมชอบสวมกางเกงในตัวเดียวล่ะ
แล้วเข้าไปขโมยของทำแบบนี้เพราะว่ารู้สึกมั่นใจ

ใช้เวลาประมาณ สามถึงหก ชั่วโมง ลงมือหลังเที่ยงคืน
ก็เป็นโจรที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากจริงค่ะ
งจริง ๆ นะคะ มั่นใจด้วยนะ นะคะอืม